บันเทิงไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง แซ่บทุกสิ่ง

รับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ

วันนี้มาเปิดประเด็นเรื่องดราม่าก่อนเลยแล้วกัน

ดิฉันมีความดราม่าในชีวิตมากพอ
ก็เลยอยากจะถ่ายทอดมาเรื่องวงการบันเทิง

นี่แหละต้องบอกว่าเรื่องของคุณอ้ำคุณนัทกับบริษัทหกฮนุมาน
อะไรวุ่นวายกันไปเนี่ยที่บอกว่าเรื่องจ่ายงงไม่จ่ายเงินเนี่ย

บอกเลยว่าเธอเองก็โดนเหมือนกันกับบริษัทเดียวกันกับคุณอ้ำคุณนัทเหมือนกันนะฮะ
จากการที่จัดทำละครเรื่องที่ผ่านมานี่แหละ
ต้องบอกว่าตกที่นั่งลำบากมาคล้ายกันนะ
คุณหญิงแมงมุมหรือว่าหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุงยุคลนะคะ
ผู้จัดละครมือใหม่ให้กับช่องทีวีดิจิทัลช่องหนึ่งเนี่ย
เธอเองก็บอกว่าเป็นอีกคนนึงเหมือนกันที่เคยโดนกรณีคล้ายกันแล้วก็เสียหายหลายสิบล้านบาทนะฮะ
แต่ว่าตอนนั้นโชคดีหน่อยที่ต้นสังกัดเข้ามาช่วยเหลือจัดการทางคดีให้
และในขณะนี้เรื่องก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการฟ้องร้องเช่นเดียวกันค่ะ
เรื่องของแมงมุมเป็นยังไงบ้างจริงของแมงมุมนานแล้วอะค่ะตั้งแต่คือแมงมุม
ตั้งแต่เรื่องแรกที่เข้ามาทำกับ พี พี ที วี เรื่องปริศนาคือเป็นโปรเจกต์สามเรื่องอะค่ะ
เอาของแมงมุมกลับกันค่ะคือช่องให้เขาเขาต้องมาให้แมงมุม

ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่เสร็จ

ให้คำแนะนำไม่ได้เพราะตัวเองเอาตัวเองไม่รอดเลย
ใช่แล้วพี่อ้ำก็แบบอยู่วงการนี้มานานกว่าแมงมุมอะค่ะ
ก็แมงมุมก็เด็กมากก็คงไปแนะนำอะไรไม่ได้

คือเป็นคู่กรณีเก่ามาก่อนถูกไหม

มีข้อพิพาทกันคล้ายกันแบบนี้
จริงน่าจะเตือนคุณอ้ำคุณนัทด้วยหรือเปล่า
เป็นเคสตัวอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้ว
เอออะยังไม่จบประเด็นดราม่าค่ะ

เธอเนี่ยเป็นคนที่แบบใหม่มากในวงการนี้นะคะ
เป็นผู้จัดมือใหม่ด้วยแต่ก็มีลูกรักเหมือนกัน
ต้องบอกเลยว่าประเด็นของน้องจีน่ายีน่าซาลาส
นางเอกวัยรุ่นที่คุณหญิงแมงมุมเขาปลุกปั้นมากับมือให้เข้าสู่วงการบันเทิง
แล้วก็ผลักดันจนได้เป็นนางเอกละครเต็มตัว
พร้อมกับให้ความรักความเอ็นดูเอาใจใส่เหมือนกับลูกว่าอย่างนั้นนะ
แต่กลับตีจากไปค่ะไปเซ็นสัญญานู้นไปเป็นนักแสดงในสังกัดวิกพระรามสี่
ที่เธอบอกเลยว่ามีสัญญากับบริษัทสีคำรุ้งอยู่
หญิงแมงมุมก็ตอบคำถามนี้เพียงสั้นก่อนที่จะหลั่งน้ำตา
แล้วก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปเลยค่ะ
ชัดปะล่ะ คือคือไม่รู้จะตอบไงอะคงรู้สึกจุกอกแล้ว

ปริ่มแล้วหญิงแมงมุมก็เลยเดินออกไปเลยดีกว่า
วิธีการเดินออกคือดีที่สุดแล้วล่ะตอนนี้ดิฉันว่าอันนี้ไม่น่าเกลียด
แบบเขาเขาจุกคอจริงๆอะ เป็นฉันฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะเออจริงๆคือยังมีสัญญาเหลือกันอยู่ใช่ไหม แต่ว่าในโซเชียลก็ถล่มทลายอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
หลายฝั่งนะเขาแบ่งเป็นสองฝั่งเมื่อวานนี้ที่ฉันอ่านอยู่ใน
เชียลบางคนก็บอกว่าไม่ว่าจีน่าจะเล่นเรื่องอะไรจะไม่ดูจะไม่ให้การ สนับสนุน เออ เขาบอกว่าอยู่ๆก็เป็นเด็กเนว่าอย่างนี้ เออ ไม่ได้เรียนกฎหมายนะ เนรคุณว่าอย่างนี้ เออ เออไม่ใช่เนติ คือแบนจะแบนว่า งั้นโอ้ใช้คำนี้ แต่ว่าอีกอีกฝั่งก็ ไม่ใช่เนติ
อีกฝั่งนึงก็บอกว่าเออให้โอกาสน้องเขาหน่อย
ถ้าเกิดคุณมองว่าเป็นการเนรคูณแบบนั้น
คุณลองนึกดูว่าถ้าคนหนึ่งทำงานอยู่ออฟฟิศหนึ่ง
ย้ายไปอีกออฟฟิศหนึ่งนี่ถือว่าเป็นการเนรคุณหรือเปล่า

เขาบอกว่ามันเป็นโอกาสเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กเท่านั้นเองนะคะ
อันนี้ก็ต่างคิดต่างมุมมองของแต่ละบุคคลกันไป